ลูกเลี้ยงหมดความอดทนกับพ่อเลี้ยง
เพราะว่าพ่อเลี้ยงชอบทำร้ายร่างกายแม่ของเขา
แล้วก็ยังขู่เรียกเงินแม่จากแม่ของเขาด้วยนะ
บอกว่าถ้าอยากเลิกกันนะเอาเงินมาหน่อยมาเป็นขวัญถุงหน่อย
โอ้โหนี่ฮะลูกเลี้ยงบอกทนไม่ไหวจริงนะครับ
แล้วก็ล่าสุดลูกเลี้ยงตัดสินใจ
ใช้มีดปลายแหลมกระหน่ำแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตคารถ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพวารินชำราบนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณแยกหงทองหงษาถนนวารินศรีสเกต
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
หมายเลขทะเบียนกไก่คควายสองหกเก้าขออภัยสองเก้าหกอุบลราชธานี

ภายในรถตรงที่นั่งคนขับ
พบนายนบรงภูสมจิตอายุห้าสิบปี
มีแผลชะกันที่บริเวณลำคอนอนไม่ได้สติ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำการปั๊มหัวใจ
แต่ว่าเสียชีวิตขณะที่นำส่งโรงพยาบาลวารินชำราบนะครับ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มตัวนายศักดิ์

เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนะครับ
พร้อมกับอาวุธมีดปลายแหลมความยาวเก้านิ้วหนึ่งเล่ม
สอบสวนนายศักดิ์ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ซึ่ง ยืนรอมอบตัวพร้อมกับนางสาอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นแม่นะครับ
โดยนายศักดิ์ให้การนะครับบอกว่า
นายนรงผู้เสียชีวิตคือสามีใหม่ของแม่
ก็มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเขา อยู่กินกับแม่มาหกปี
แต่นายนรงพ่อเลี้ยงมีนิสัยชอบเอะอะโวยวาย
และที่สำคัญที่สุดคือชอบทำร้ายร่างกายแม่
ได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นประจำนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ย ตัวพ่อเลี้ยงได้เอาเสื้อมารัดคอแม่
โชคดีที่แม่ใช้ขวดตีเข้าที่แขนของนายนรงจนได้รับบาดเจ็บ
และนายนรงยอมปล่อยมือ ไม่งั้นเชือกที่รัดคอ
อาจจะทำให้แม่ขาดอากาศหายใจและแม่ตายได้นะฮะ
จากเหตุการณ์เมื่อสองวันนั่นแหละครับ ทำให้นางสา ขอแยกทางกับนายนรงค์
เพราะทนไม่ไหวที่โดนทุบตีทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง
แต่ทีนี้นายนรงบอกว่าถ้าอยากจะเลิกเอาเลิกได้
แต่ต้องจ่ายเงินและเรียกว่าเงินอะไรรู้ไหมคุณ
เงินขวัญถุง จ่ายเงินขวัญถุงมาก่อนก้อนหนึ่ง
แต่ทีนี้นางสาวบอกว่าเดี๋ยวต้องลองไปปรึกษากับลูกชายดูก่อนนะครับ
และวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้นะฮะ
นายนรงพ่อเลี้ยงขับรถมารับนายศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะมาพูดคุยเจรจากันเรื่องของเงินขวัญถุงที่ขอไปเนี่ย
อยากจะให้เลิกกับแม่แกใช่ไหมเอาเงินขวัญถุงมานะครับ
โดยนายศักดิ์ก็ขึ้นมานั่งที่เบาะหลัง
บนรถก็จะมีนายนรงพ่อเลี้ยงเป็นคนขับ
นางสาแม่แท้ๆของนายศักดิ์เนี่ยนั่งหน้านะครับ
แล้วก็มีนายศักดิ์นั่งอยู่ด้านหลังเบาะด้านหลัง
ทีนี้ครับ ตอนคุยเรื่องของเงินขวัญถุง
นางสาก็บอกว่าไม่มีเงินให้หรอกจะเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะ
ปรากฏว่าตัวนายนรงหรือว่าพ่อเลี้ยงของนายศักดิ์เนี่ย
ตบนางสาต่อหน้าต่อตานายศักดิ์เลย
นายศักดิ์ก็ต้องช่วยแม่ฮะช่วยแม่ครับ
ดังนั้นเป็นจังหวะที่ทำให้นายนบรงปล่อยมือจากแม่
หันมาทำร้ายร่างกายนายศักดิ์ลูกเลี้ยงแทน
ทีนี้ครับ จังหวะนั้นเองนายศักดิ์เห็นมีดอยู่ในรถ
ก็เลยคว้ามีดขึ้นมาแทงนายนรง
แทงไปหลายครั้งจนนายนรงแน่นิ่ง
เลือดอาบเลือดท่วมในรถเลยนะครับ